คุณผู้ชมค่ะดิฉันขอร้องเพลงนี้ละกันวงแขนกล้ามเป็นมัดมัด อุ๊ย น่าจะ กัด แขนเล่นเบาเบา ร้องเพลงมาขนาดนี้อยากจะกัดแขนใครถ้าไม่ใช่ณเดชน์คุกิมิยะโอ้โห บอกเลยคุณผู้ชมค่ะเออหือมันหล่อจัง นี่นะ คะหล่อไม่หล่อก็ดูเอาสิเพราะพระเอกกมเป็นมัดมัด อุ๊ย น่าจะ กลัด เออ ค่ะ เอ อ ล้ามโตโตซิกแพคแน่นแน่นนะคะเมื่อวานนี้ทำเอาพารากอน
กไปงานโชว์ตัวสาวโอ้โหกรี๊ดสนั่นโบกมือบ๊ายบายส่งจุ๊บนิดนึงโอ้โห

ณเดชน์ในร่างกายวัยสามสิบเอ็ดปี
มาพร้อมกับงานพรีเซนเตอร์ค่ะ
ที่ต้องอวดเรืองร่างนะสุดกำยำล้ำเลิศ
ถือว่าเป็นงานที่ณเดชน์นะต้องถอดเสื้อโชว์ซิกแพคมากที่สุด

แล้วบอกเลยนะคะณเดชน์เวอร์ชันเนี้ย หล่อมาก โ หนี่มันเกินซิกแพคนะมัน eight pack แล้วป่ะ โอ้โห นี่แบ บอือหือแบบไม่ได้นัดหมาย เออนะคะพี่แจ๊กกะลีนเนี่ย

ณเดชน์ได้เปลืองมาก จริงเหรอ
ฟันอะ ฟันหน้าเขาน่ะ เอาอันนี้เรื่องจริง

ณเดชน์ค่ะเปิดใจว่ากว่าจะได้ซิกแพคแน่นๆขนาดนี้
ก็ต้องดูแลตัวเองอย่างดีทั้งเรื่องการออกกำลังกายการทานอาหาร
ก่อนถ่ายแบบก็มีการงดดื่มน้ำค่ะ
แต่หลังจากทำงานเสร็จณเดชน์ก็ซัดทุเรียนเลยค่ะ

หิวอะเนาะแล้วทุเรียนมันมีพลังงานเยอะไงก็เอาก่อนเลย
ซึ่งเอาจริงนะหวานใจยายาก็มีทั้งห่วงและหวงอยู่เหมือนกัน
คือห่วงเรื่องสุขภาพค่ะกลัวพี่แบร์เนี่ย
จะป๊อกไปไงเพราะว่ามีอาการแบบว่าลดน้ำอะไรอย่างนี้
แล้วก็ห่วงค่ะที่ไม่อยากให้พี่แบร์เนี่ย
วดซิกแพคให้ใครดูเยอะด้วย
ไม่รู้น้องยายาเนี่ยเขาแค่แซวหรือว่าห่วงพี่แบร์จริงนะคะ

อะไรที่โป๊ไปเขาก็ไม่ค่อยอยากให้ใครได้เห็น
เห็นไหมเห็นไหมฉันว่าจะขอโทษนะ
ไปงานอีเวนต์ว่าจะขอดูซิกแพคณเดชน์ คราวก่อนนะยาย่าบอกว่า
เออเห็นรูปพี่แบร์แล้วก็โชว์ได้ก็ไม่ห่วงอะไรแต่มาวันนี้เนี่ย
ณเดชน์ก็บอกว่าก็ห่วงเหมือนกัน เออเราก็เลยดู
ภาพนิ่งไปก่อนภาพเคลื่อนไหวไม่ได้ดูแล้วก็จะขอดูเกรงใจยายา เออนะ
ณเดชน์ยังบอกด้วยนะคะที่ทุกวันนี้ทำตัวสมถะใช้ชีวิตติดดินเนี่ย
เพราะอยากเก็บเงินไปเที่ยวแล้วก็สร้างครอบครัวกับน้องย่า
ความหวานเวอร์นะคะณเดชน์ก็ขอทำหน้าที่เป็น shipper ละกัน
จับคู่ให้น้องชายสุดเลิฟค่ะเจมส์มากับสาวพาย
เล่นละครด้วยกันจนไปมาเหมือนจะเป็นสปาร์กันจริงคุณผู้ชม
คู่นี้มีลุ้นนะโดยมีหลักฐานค่ะเป็นภาพหวานจากทริปสวีทที่เกาหลี
สองคู่ชูชื่นนะคะณเดชน์ยายาแล้วก็เจมมาน้องพายด้วยค่ะ
คุณผู้ชมบอกเลยว่าอันนี้มีลุ้นเหมือนกันเดี๋ยวไปฟังณเดชน์เขาเมาส์ค่ะ ก็เชียร์ก็เชียร์ก็เชียร์เชียร์แต่ก็แต่ก็ไม่ไม่ได้
ก็เห็นเด็กสองคนนี้มาตั้งนานแล้วก็ ก็ดูเขามีความสุขกันนะผมว่าก็ เขาทำงานด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอะไรยังไงผมว่าลองไปถามน้องดีกว่าภาพที่เห็นก็น่ารักครับผมภาพที่ไม่เห็นก็ยิ่งน่ารักครับ 君の虜になってしまえば。 แหม พอ พูดคู่อื่นนี่มันแบบว่าน่ารักดีจริงๆเลยนะ ค่ะ
เจมมากับน้องพายค่ะจะลุ้นขึ้นหรือเปล่าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
เจมมาเขามีคิวออกอีเวนต์เดี๋ยวเรารอฟังคำตอบนะคะว่าเจมมาเนี่ย
เขาจะตอบหรือเปล่าว่าจีบไหมเนี่ยพายเนี่ยหลายคนเนี่ยจิ้นกันเหลือเกินค่ะ
เดี๋ยวเราให้พี่นักข่าวไปล้วงความลับมาแล้วกัน
ได้เลยคุณผู้ชมต่อเนื่องไปเลยดีกว่าค่ะ
วันนี้ค่ะเราพาแฟนรายการบันเทิงไทย